โอ้โห ค่ะ ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ มีดกับมีดมึงกล้าป่ะมึงกล้าป่ะไปเอามีดมามึงไม่มีมีดมา ได้ได้รู้จักกูไหมว่าพี่กูใคร ไม่ลูกไปดิมึงไปเอามีดมาแล้วมึงกับกูตัวตัวมามึงกล้าป่ะเฮ้ย มาทำงานพี่ อ้าว ใครจะไปคิดว่าที่เขาคุยกันเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากว่าพี่ขยับรถหน่อยได้ไหมอย่าจอดรถขวาง โอ้ย
บานปลายมาถึงขั้นว่าไปเอามีดมามาตัวต่อตัวเนี่ยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่นะฮะ
ในพื้นที่อุทัยอายุทยาครับ

ผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นก็ถือมีดเข้าไปแล้วไปชี้หน้า
ท้าให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งถ้าดูตามคลิปเนี่ยนะฮะ
ใส่เสื้อสีเขียวกางเกงขายาวไปเอามีดมาแล้วมาตัวต่อตัวเลย
หลายคนก็คอยห้ามครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีการตีรันฟันแทงจริงนะฮะ
ล่าสุดครับผู้ดูแลแคมป์คนงานแห่งนี้ก็นำภาพจากวงจรปิดแล้วก็เอาพยานบุคคล
พากันไปไปที่โรงพักอุทัยในพื้นที่นั่นแหละครับที่อายุทยา

มันเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบสามธันวาคม
ผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบไปจอดรถยนต์ขวางทางเข้าออกแคมป์คนงาน
พอไปจอดรถขวางคนงานก็เลยเข้าไปถาม
แล้วบอกพี่ย้ายรถหน่อยได้ไหมไปพูดดีนะฮะ
อีกฝั่งไม่พอใจครับไปลากมีดดาบยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์สามสิบเซนฮะ

แถมยังใช้คำพูดข่มขู่เอาชีวิตอีกท้าทายอีกครับ
ไม่กลัวเกยกฎหมายเนี่ยฮะแต่คนงานไม่ตอบโต้นะ
ทีนี้จากภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นความวุ่นวาย
มีคนคอยห้ามโอ้โหเสื้อพุ่งเสื้อผ้าก็ต้องถอดเนี่ยนะฮะ
ต่อมาพ่อและคนในครอบครัวของฝั่งคนก่อเหตุ

มาช่วยห้ามแล้วบอกว่าเออขอโทษนะขอโทษแทนลูกด้วยเขาเมา
ลูกเขาเมาเดี๋ยวพากลับบ้านก่อน
โอ้โหแต่กว่าจะกลับได้นี่อารวาสเห็นไหมฮะ
คนออกมาดูกันเต็มไปหมดเลยอารวาสไม่หยุดครับ
พอพากลับไปแล้วเหตุการณ์มันก็เลยค่อยสงบลง
วันนี้เราสอบถามความคืบหน้าทางคดีครับ
ไปทางตำรวจที่โรงพักที่รับผิดชอบเรื่องนี้
สพออุทัยที่อายุทยาบอกว่า
รู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุคือใคร
ก็น่าจะชัดนะครับเพราะวงจรปิดเห็นภาพ
แล้วก็มีพยานบุคคลอีกเยอะแยะเลยคุณตำรวจครับ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
สาเหตุเบื้องต้น น่าจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ก็คือพอไปจอดรถขวางแล้วพอถูกเตือน
ด้วยความเมาฮะเมาก็เลยโมโห
คือถ้าไม่เมาอาจจะเตือนได้พอเมาปั๊บแหมไปเตือนไม่ได้เลยเหรอฮะ

เหตุการณ์นี้ยังดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บ
มีลักษณะก็แค่ข่มขู่ท้าทายกันแล้วก็ตะโกนต่อว่าด่ากันเท่านั้น
ไม่ควรไม่ควรเกิดขึ้นนะแบบนี้นะ
คือพี่ไม่ควรตั้งแต่ไปจอดรถขวางแล้วครับถูกไหมฮะ
ทางเข้าทางออกจุดที่เขาห้ามจอดแล้วก็ไม่ควรจอดนะ
แล้วก็เมาแล้วดูสิครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ภาพน่ากลัวมากเลยนะเอามีดดาบยาวมาไม่พอนะ
โอ้โหไปท้าเขาถอดเสื้ออีกต่างหากจังเลยอะ